ส่วนคนที่ทำการปลูกพืชผักผลไม้อย่างทุเรียนเขาก็ต้องมีเทคนิคเหมือนกันนะคะ
อย่างอาชีพนี้อาชีพโยงทุเรียนแม้จะเป็นอาชีพเสี่ยงตายแต่รายได้สุดปังนะคะ
คือสภาพอากาศช่วงนี้มันแปรปรวนนะลมพัดแรงด้วย
เจ้าของสวนทุเรียนจังหวัดจันทบุรีก็ต้องเร่งดูแลผลผลิตที่มันกำลังแทงยอดออกมา
แล้วพอเห็นภาพก็ยิ่งนึกออกถูกไหมคะ
คือพอมีวิธีการทำแบบนี้ก็เลยมีมือรับจ้าง
นี่ไง มีคนที่มารับจ้างโยงทุเรียนค่ะ
บอกโอ้ช่วงนี้งานแน่นเลยค่ะ
แล้วอาชีพโยงทุเรียนเนี่ยรายได้ดี เขาคิดค่าจ้างตามจำนวนลูกทุเรียน เออ
อืมลูกหนึ่งเนี่ยคิดห้าบาทแล้วคุณนับดูลูกหนึ่งกี่ต้นอะ
เออจะได้เงินเยอะแค่ไหน เยอะนะ
อย่างคุณพี่คนนี้คุณพี่พลเทพศรีเข้มหนุ่มเมืองจันทร์นี่แหละค่ะ
เขามีประสบการณ์ในการโยงทุเรียนมากว่าสิบปี
บอกเลยว่ารายได้ต่อวันนะไม่ต่ำกว่าสองพันบาทอืม
แล้วมีการจ้างแบบพิเศษด้วยนะคะคุณก็คือคิดราคาพิเศษให้ค่ะนะฮะ
โดยเฉพาะถ้าไปเจอต้นทุเรียนโบราณที่มีอายุมากหรือมีความสูงสิบเมตรขึ้นไปแล้วก็
จะได้ค่าจ้างโยงทุเรียนลูกละเก้าบาท อ๋อคิดตามความสูงด้วยนะ
เพิ่มขึ้นกว่าเท่าตัวตามความสูงและตามปริมาณจำนวนของลูกนะคะ มันต้องโยงอย่างนี้จริงๆนะ
อย่างแรกคือป้องกันไม่ให้กิ่งมันหักลงมาใช่ไหม ใช่นะเพราะว่าลมมันพัดแรงด้วยเออ
นะคะแล้วกิ่งมันเปราะลำต้นมันก็ไม่ได้ร่อนต้นใหญ่กิ่งก็บางด้วยนะคะ
ทีนี้อุปกรณ์ที่เขาจะต้องใช้นะคะก็คือมีไม้ตะขอและมีดอืม
นี่เป็นอุปกรณ์คู่ใจคู่กายเลยแต่สำคัญก็คือใจต้องนิ่งสติต้องมี
เดี๋ยวนะเท่าที่เห็นคืออะไรเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอกลับไปภาพเมื่อกี้อีกสักทีเราจะได้เห็นการสัมภาษณ์เฮ้ย
ไมค์ ของเรา อยู่ใกล้ๆเดี๋ยวนะ สัมภาษณ์ฮะ มีการต่อต่อกับไม้
เอาไมค์เนี่ยพันกับไม้ถ้าเป็นบ้านดิฉันจะเรียกไม้สาว
ไม้สาวก็คือเหมือนไม้ที่ใช้สำหรับสอยผลไม้ที่อยู่สูง
ยื่นขึ้นไปเพื่อคุยกับพี่เขาที่ทำงานอยู่บนต้นทุเรียน
ได้ข้อมูลมาแบบนี้เพราะพี่เขาต้องทำงานไง
ไม่มีเวลาหรอกเพราะช่วงนี้งานเขาแน่นจริง
เขาก็ย้ำตรงนี้นะคะว่าเป็นอาชีพที่ดีนะคะ
สำคัญคือต้องมีสติเพราะถ้าหากก้าวพลาดไปนิดเดียวก็คือตกลงมาเจ็บได้นะคะ
แต่ยังไงก็ตามเนี่ยนะคะก็เป็นอาชีพสุจริต